มาดูเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะคะ
อันนี้น่าสนใจเป็นประเด็นอยู่สักพักนึงแล้ว

จะมีการรวมพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
กับพระราชบัญญัติรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เข้าด้วยกัน
แล้วเขาก็จะยกเลิกป้ายแดง
เพราะมันมีปัญหาหลายคนอยากจะขับป้ายแดงนาน

บางคนก็รอเลขสวย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามความคิดเห็นของประชาชนนะคะว่า
เห็นด้วยไหมกับการที่จะยกเลิกป้ายแดงนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าการรวมพรบขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เข้ากับพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เข้าด้วยกัน โดยการยกเลิกเครื่องหมายพิเศษหรือป้ายแดงเป็นหนึ่งในกฎหมาย
ที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยจะกำหนดให้รถยนต์ใหม่ทุกคัน
จดทะเบียนให้เสร็จสิ้นก่อนใช้งานบนท้องถนน
และตั้งแต่วันนี้จะร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช้มาตรการกวดขันป้ายแดงอย่างเข้มข้นขึ้น
และหากพบว่ามีการใช้ป้ายแดงเกิน สามสิบ วัน
ถือว่าใช้รถที่ยังไม่จดทะเบียนมีความผิด

เพราะป้ายแดงคือแผ่นป้ายที่ออกให้ทดแทน
เพื่อให้รถยนต์สามารถใช้งานบนท้องถนนได้ชั่วคราวเท่านั้น

ฐานใช้เอกสารราชการปลอม
มีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี
และปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ในกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายเนี่ย ได้ผ่าน

เป็นกฎหมายที่รวมพรบรถยนต์กับพรบขนส่งเข้าร่วมด้วยกัน
ก็แปลว่าอยู่ในกฎหมายใหม่ทั้งหมด
ซึ่งกฎหมายใหม่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ผ่าน
ขั้นตอนพิจารณาของกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
แล้วก็ผ่านการขอความเห็นชอบจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครบหมดแล้ว

ตอนนี้ก็เหลือเข้าในการพิจารณาของกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ
ก็คือต้องเสนอเข้าสตชนะครับ
ด้านผู้จำหน่ายรถยนต์แสดงความคิดเห็นว่า
หากกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องที่ดี

หรือนำรถไปกระทำเรื่องผิดกฎหมาย

แต่อยากให้เรื่องของการขอจดทะเบียนรถ

เพราะส่วนใหญ่ปัญหาเกิดจากการขอป้ายทะเบียนรถ
ที่ใช้ระยะเวลา สองถึงสาม วัน
ซึ่งอาจทำให้ลูกค้าต้องรอใช้รถนานเกินไป

ข้อดีคือว่าอย่างน้อยรัฐบาล
สมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับรถคันนั้น

แล้วป้ายแดงเองเนี่ยมันก็จะเวียนใช้ถูกป่ะคะมันก็จะเวียนใช้
กับหลายๆคันมันไม่ใช่คันนั้นคันเดียว
เพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องของว่า
ถ้าเกิดมันเป็นป้ายขาวหมดก่อนออกจากโชว์รูมเนี่ย

เพราะมันสามารถทำให้ตรวจสอบได้
นี่ถามว่าแล้วมันจะมีผลอะไรไหมกับผู้ประกอบการ

ถ้าทางรัฐบาลเองหรือทางขนส่งเนี่ย
สามารถทำได้จริงคือภายในหนึ่งวัน
ในมุมมองของเราเองเนี่ยเราเรามองว่ามันดี
เพราะว่ามันจะได้ตอบสนองในทุกอย่าง
ทั้งเชิงของเราเองของลูกค้าเอง
แล้วก็ตัวทางขนส่งเอง

หากกฎหมายบังคับใช้อย่างเข้มงวด

วิ่งบนท้องถนนมีจำนวนมาก
บางรายใช้ป้ายแดงนานกว่า หนึ่ง ปี

ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย

เพราะว่าพรบเขาก็ต้องจ่ายทุกปี

แสดงว่าเขาไม่จงใจไม่เสียค่าภาษีประจำปี
ครับมันก็เป็นสิ่งที่ผิดแล้ว

คือตั้งใจหลบหลีกเรื่องภาษีมากกว่า

อะไรอย่างนี้น่าจะสวยกว่า ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวระบุว่า
หากสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีความเห็นชอบพรบฉบับนี้
ก็คาดว่าจะเริ่มบังคับห้ามใช้รถป้ายแดงตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน